จังหวัดอุทัยธานีคุณลุงวัยห้าสิบแปดปี
ขี่รถจักรยานยนต์พุ่งข้ามสามแยกเข้าเสาไฟฟ้า
ข้างร้านขายไก่สดเจ็บสาหัสนะคะ
ติดตามกันเลยในช่วง ตลอดพาเป็ดตลอดผ่าแปด
โอ้เนี่ยค่ะบางคนบอกว่ามองไม่ค่อยชัด
คุณดูดิด้านข้างนะด้านข้างของภาพเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงหกโมงเย็นวันที่สองกรกฎาคม
บนถนนในเขตเทศบาลตำบลหนองฉางอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี
นายเสมาฉายวัฒนาอายุห้าสิบแปดปีนะคะ
เป็นอดีตวินจักรยานยนต์รับจ้างนะ
คุณลุงเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาด้วยความเร็ว
พุ่งข้ามแยกแล้วมาชนเนี่ยซอกระหว่างเสาไฟฟ้า
ได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะยังไงบ้างครับ
แขนซ้ายหักข้อเท้าขวาหัก
นอนร้องเลยค่ะคลวนคลางเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิกู้ภัยอุทัยธานี
เข้าให้การช่วยเหลือนะคะนำคุณเสมาเนี่ย

ก็คือค่อยพาคุณลุงออกมา
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลหนองฉางทันที
โอ้โหเดี๋ยวจะได้ดูภาพนะคุณผู้ชมนะ

พื้นที่ตรงนี้เนี่ย เท่าที่ ดูเนี่ย มันเป็นซอก อะ
มันเหมือนเป็นทางสามแพร่งด้วยน้องใบตอง
มันไม่ใช่เป็นสี่แยกนะมันเป็นทางสามแยก

แต่เป็นทางตรงที่คุณต้องไม่เลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวขวา

มันก็เลยเข้าซอกตรงนี้ระหว่างเสาไฟฟ้าเนี่ยเห็นไหม
ก็เลย ไม่แน่ใจ ว่าช่วงที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย เนี่ ยเนี่ยเนี่ย

มันเกิดอะไรขึ้นหรือ ทำไมถึงไม่เลี้ยวเข้าซ้ายหรือขวาไป
ทำไมถึงพุ่งตรงมาชนแบบนี้นะคะ
แล้วก็เนี่ยคือเขาบอกอย่างนี้ว่า
เคราะห์ดีแล้วนะที่เข้าซอก
ไม่งั้นถ้าชนเสาไฟฟ้าตรง

น่าจะสาหัสมากกว่านี้หรืออาจจะถึงแก่ชีวิตนะคะ
ขอให้คุณลุงหายไวนะคะ